คุณผู้ชมเรามาต่อที่เรื่องของควายยิ้มกันหน่อย
เจ้าทองคำจากที่เป็นควายยิ้มในทุ่งนา
ตอนนี้เจ้าทองคำเนี่ยถูกนำตัวไปโรงพัก

ปัญหามันเกิดจากพี่คร้าวคนนั้นแหละ
ที่ทำให้เจ้าทองคำต้องไปอยู่ที่โรงพัก
ถูกยึดเป็นของกลางเพราะว่าพี่เขาโดนข้อหาช่อกงประชาชน

หนักนะคะแต่ประเด็นคือโอ้ยแล้วเจ้าทองคำจะได้ออกมากินย่าเมื่อไหร่ล่ะ
ถ้ามันพูดได้คือผมผิดอะไรอะ
เป็นควายอยู่ดีต้องไปเป็นของกลางเฉยเลยอะ

คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมได้ได้ทราบไปแล้วนะฮะ
เหตุการณ์ก็คือนายสุรัตน์แพ่วเกรดเนี่ย
อายุสามสิบสี่ปีฉายาพี่เขาสองพันสิบแปดเนี่ยนะฮะ
ที่เขาอยู่ที่บ้านศุกร์เดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชายนาฏ
กับภาพถ่ายคู่เซลฟี่กับควายยิ้มก็กลายเป็นขวัญใจโซเชียลกันไป
แต่ว่าล่าสุดตามที่มีการนำเสนอข่าวไป
เขาถูกนายบุญเลิศการพักดีเป็นนายกอบตศุกร์เดือนห้า
ซึ่งนายคนนี้เขาเป็นเจ้าของควายอย่างแท้จริง

ถูกต้องแล้วเขาไปฝากทางด้านของนายสุวัสดิ์
สุรักษ์เนี่ยเลี้ยงเจ้าทองคำเอาไว้ก่อนนะฮะ
แล้วก็เดินทางไปพร้อมกับนายสงการอาจริยทรัพย์เป็นทนายความ
นายสงกรานเนี่ยถามว่าทำไมถึงมายุ่ง
เพราะทนายสงการเขาเป็นหนึ่งคนที่โอนเงินให้กับนายสุรัตน์

เป็นคนหนึ่งที่เห็นใจแล้วก็อยากจะช่วยถ่ายเจ้าทองคำ นะฮะ
ทนายสงการเขาก็เอาเจ้าของควายเนี่ยไปแจ้งความต่อสนคันนายาวในสองข้อหา
กับนายสุรัตน์ก็คือช่อกงประชาชน
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก็มีพฤติกรรมในการโพสต์ภาพพร้อมข้อความลงเฟซบุ๊ก
หลอกให้คนที่ชื่นชอบโอนเงินเข้าไป
บอกว่าเนี่ยควายเนี่ยผมขายไปแล้วนะ

ต้องการนำเงินไปถ่ายควายตัวนี้กลับคืนมาทั้ง
ทั้งที่ตัวเองต้องการซื้อเองตั้งแต่แรก

เพราะนายสุรัตน์มีแค่ควายตัวเมีย
ไม่ได้มีควายตัวผู้นะฮะล่าสุดเมื่อ
ควายเนี่ย เอามาเป็นของกลางในคดีนี้ไปอุ้มตัวมาจากบ้านของนายสุรัตน์แพ้วเกตนะฮะท่ามกลางความโศกเศร้าของของพี่คล้าวของเรา
ควายตัวอื่นเดินมาส่ง

คือก็อยู่ต่างที่ต่างทางอาจจะเป็นห่วงเพื่อนนะนะฮะ
นายสุรัตน์บอกว่ารู้สึกเสียใจมากที่
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเอาตัวเจ้าทองคำไป
เขาเขารู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าทองคำเนี่ยมี
คือเคยมีน้ำให้นอนในในบ่อน้ำเคยมีย่าให้กินเล่น
ทองคำขี้ร้อนต้องมีน้ำไว้นอนตลอด
เป็นห่วงมันไม่รู้ว่าจะไปกี่วันนะฮะไม่รู้จะเป็นยังไง
จะกลับมาที่นี่อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คิดในใจว่า
ทองคำคงไปไม่นานแล้วจะได้กลับมาพร้อมยืนยัน
จะไปชี้แจงกับตำรวจสนคันนายาวถึงเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น
แต่ว่าขอให้ตอนนี้จิตใจเขาพร้อมก่อนเขาเสียใจเขาร้องไห้เลยนะนะ
ไปฟังเสียงของนายสุรัตน์หน่อยนะครับ
บอกเขาก็ว่าจะไม่ติดใจเขาแล้ว เขายังให้ว่าทำอยู่ที่นี่
แต่เขาอยากให้ไปชี้แจง อะไรต่ออะไรเรื่องต่างที่ว่าเรา
ยืนยันว่าเรามีเจตนาดีอะไรยังไงก็ให้ไปชี้แจงที่สพคณะยาว
เขาอยากให้ผมไปแต่ผมวันนี้เลยแต่ผมยังไม่ค่อยพร้อม
ผมก็ขอเวลาสักหน่อยก่อนเพราะว่าสภาพจิตใจก็ยังเพิ่งจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้มา
ก็ยังขอขอเวลาหน่อยแต่ว่าผมยินดีจะไปชี้แจงความบริสุทธิ์ใจ

นี่นายสุรัตน์ก็บอกว่าหลังจากให้ปากคำตำรวจแล้ว
เรื่องนี้จบแล้วจะกลับไปบวชที่บ้านพ่อเลย
ที่วัดบ้านแคร์ที่อำเภอสังคบุรีตั้งใจจะบวชเก้าวัน
จากนั้นก็จะอยู่อย่างเรียบง่ายอย่างที่ตั้งใจ

เด็กก็จะได้ไปวิ่งเล่นกันทำกิจกรรมร่วมกันกับเจ้าทองคำ

จะบอกว่าหลังจากเรื่องนี้ออกไปเนี่ยนะ
มินเชื่อว่าสอนอคันนายาวจะต้องคึกคักมาก
เชื่อว่าหลายคนอยากไปเยี่ยมเจ้าทองคำ
ถูกต้องไปถ่ายรูปกับเจ้าทองคำ
อยากไปดูว่ามันมีย่ากินไหมมันอยู่ดีหรือเปล่า

จากควายกลายเป็นของกลางเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่อะ
จริงผมก็อยากให้เรื่องนี้เขายอมความยุติกัน
เพราะว่าถ้าเขาบริสุทธิ์ใจ
เขาอยากมีควายเลี้ยงก็ไปหาเงินมาซื้อ

คืนกลับไปให้เจ้าของเขาซะที่รับบริจาคไปนะ
แล้วเจ้าของควายก็คือก็ยอมไปให้เขาซื้อควายไปอย่างนี้ฮะ
ก็อาจจะทำงานหาเงินอะไรมาเพื่อแบบหาควาย
คือเราทราบดีว่าเขามีใจที่อยากจะได้เนอะ

ยังไงก็ขอให้เรื่องนี้มันจบลงได้ด้วยดีแล้วกัน